คุณผู้ชมคะปิดท้ายประเด็นในประเทศนะคะ

โดยกองทัพสหรัฐรวมถึง เก้า กองทัพมิตรประเทศ
ก็มีการลำเลียงยุทธโปรกรณ์ทางทหารเนี่ยนะคะ
ที่จะมีขึ้นเร็วนี้ก็คือวันที่ เก้า กุมภาพันธ์
โดยรูปแบบของการฝึกนะคะก็จะเน้นไปเป็นแบบยุทธโปรกรณ์ทางทหาร
และฝึกภาคสนามเป็นหลักค่ะ

กำลังถูกลำเลียงออกจากเรือรบของกองทัพสหรัฐ
และ เก้า กองทัพมิตรประเทศ ณ ท่าเรือจุกเสม็ด ท่าเรือแหลม
และสนามบินอุตภเปาเพื่อเข้าร่วมการฝึกทางทหารที่ใหญ่ที่สุด
ซึ่งจะเริ่มอย่างเป็นทางการระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
โดยจะใช้จังหวัดชนบุรี ระยอง จันทบุรี ลพบุรี
และจังหวัดนครราชศรีมาเป็นพื้นที่ในการฝึกนะคะ
ซึ่งมีขอบเขตการฝึกประกอบด้วยการฝึกปัญหาที่บังคับการ
โครงการช่วยเหลือประชาชน การฝึกภาคสนามที่ใช้ยุทโธปกรณ์ขนาดใหญ่
และกิจกรรมเสริมต่างๆค่ะ
ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ซึ่งทางกองทัพไทยและกองกำลังสหรัฐภาคพื้นแปซิฟิก
ร่วมกันเป็นเจ้าภาพจัดการฝึกในประเทศไทยเป็นประจำทุกปีนะคะ
โดยในปีนี้ก็จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สามสิบห้า มีประเทศเข้าร่วมการฝึก ยี่สิบแปด ประเทศ
และมีจำนวนทหารในการฝึกครั้งนี้เกือบ เก้าพัน นายค่ะ
แต่มีประเทศที่เข้าร่วมการฝึกหลักนะคะ เจ็ด ประเทศ
ก็คือไทย สหรัฐอเมริกา สิงคโปร์ ญี่ปุ่น อินโดนีเซีย เกาหลี มาเลเซีย
อีกทั้งยังมีประเทศในโครงการเสนาธิการผสมส่วนเพิ่มนานาชาติ
จำนวน เก้า ประเทศ คือออสเตรเลีย แคนาดา ฝรั่งเศส อังกฤษ อิตาลี บังกลาเทศ
เนปาน มองโกเลีย และฟิลิปปินส์
นอกจากนี้ก็มีประเทศที่เข้าร่วมสังเกตการฝึกจำนวน สิบ ประเทศ
ประกอบด้วยชิลี เวียดนาม ลาว แอฟริกาใต้ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
เนเธอร์แลนด์ บรูไน เมียนมา ซาอุดิอาระเบีย และกัมพูชาค่ะ
โดยจีนและอินเดียก็จะเป็นประเทศที่เข้าร่วมการฝึกเพิ่มในโครงการช่วยเหลือประชาชน
และมีการฝึกที่สำคัญของประเทศมาเลเซียเข้าร่วมการส่งทางอากาศ
ร่วมกับกรมทหารราบที่ สามสิบเอ็ด รักษาพระองค์
คโปร์เข้าสังเกตการฝึกการอบรมการอพยพพลเรือนออกจากพื้นที่ขัดแย้ง
และการวางแผนการฝึกดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริง
ส่วนญี่ปุ่นนะคะก็เข้าร่วมการฝึกอพยพพลเรือนออกจากพื้นที่ขัดแย้ง
และสังเกตการฝึกโจมตีสะเทินน้ำสะเทินบก
สาธารณรัฐเกาหลีก็เข้าร่วมการฝึกโจมตีสะเทินน้ำสะเทินบก
การฝึกอพยพเรือ การฝึกอพยพเรือออกจากพื้นที่ขัดแย้ง
และการฝึกดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริง
สำหรับอินเดียก็ขอเข้าสังเกตการฝึกปัญหาที่บังคับการค่ะ